คราวนี้ไปดูเรื่องราวความน่ารักของสัตว์ต่างสายพันธุ์กันบ้าง
พูดถึงหมาแมวเราอาจจะคุ้นเคยและเห็นบ่อยแล้วว่าเขาอยู่ด้วยกันได้

แต่ว่าความน่ารักของสัตว์ต่างสายพันธุ์ที่จะให้ไปดูเนี่ยคืออะไร

อยู่ในกรงเดียวกันได้

เขามาอยู่ด้วยกันได้ยังไงในกรงด้วย

เรื่องราวที่นำมาให้ดูนี้ได้ถือว่าเป็นความน่ารักของสุนัขพุดเดิ้ลนะ
ใช้ชีวิตกินนอนอยู่ในกรงเดียวกับลูกกระต่ายสองตัวนี้ได้สบาย
แล้วเขาก็ดูเหมือนจะเอ็นดูเจ้ากระต่ายสองตัวนี้ด้วยคุณ
เออดูเหมือนเป็นแม่ดูลูกอะไรอย่างนี้ไม่รู้ป้อนนมป้อนข้าวด้วยหรือเปล่านะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ คือก็อยู่ด้วยกันอย่างแบบว่าสงบสุขเป็นภาพที่อาจจะไม่ได้หาดูได้ง่ายตามบ้านทั่วไป
แต่บ้านนี้ที่เราเอามาให้คุณผู้ชมดูนี่อยู่โคราชเขาสามารถอยู่ร่วมกันในกรงเดียวกันได้
แม้จะอยู่คนละมุมก็ตามแต่พอถึงเวลากินก็กินเวลานอนก็นอนไปอยู่ด้วยกันได้นะจ๊ะคุณเห็นไหม
สุนัขกับกระต่ายยังอยู่ด้วยกันได้พวกเราเนี่ยอาจจะต่างเชื้อชาติต่าง
ความ ต่างพื้นที่อะไรก็ว่ากันไปแต่ก็ต้องมีความสามัคคี พื้นที่อยู่
อาจจะไม่ได้เห็นด้วยไปทุกเรื่อง เออ เออ เห็นต่างกันบ้างอยู่กันได้ไม่เป็นไรเหมือนเราสามคนอย่างเงี้ยนะ
เออก็ไปได้เนอะ จริงเราก็ไม่ได้ไม่ได้ชอบขี้หน้ากันเท่าไหร่
เดี๋ยวรักกันเรารักกันดี ใช่แล้ว รักดอกจึงหยอกเล่น ยืมตังค์สามร้อย
เดี๋ยวสามร้อยตอนนี้ด้วยเป็นช่วงของสิ้นเดือนใกล้จะสิ้นใจ

หมายถึงเปรียบเปลยกับเงินในกระเป๋าเนี่ยที่มันแฟบในช่วงนี้